ที่ต้องการที่จะตามรอยชาวอินคา

ซึ่งมาชูปิกชูก็ยังคงมีปริศนาอีกหลายอย่าง

ที่นักท่องเที่ยวนิยมใช้ก็คือรถไฟสายท่องเที่ยว
ไปยังมาชูปิกชูที่เห็นอยู่ข้างหลังของผมขนาดนี้นะครับ
ซึ่งก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก
สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วโลกติดอันดับต้นๆ
ไม่ว่าจะเป็นการบริการที่ดีรวมไปถึงทัศนียภาพของข้างทางที่งดงาม
ถือว่าเป็นความสำเร็จของการท่องเที่ยวของเปรู
ที่ได้พัฒนาเส้นทางรถไฟสายนี้จนเป็นที่ยอมรับของทั่วโลกครับ
นี่คือการเดินทางสู่มรดกโลกที่ได้รับความนิยมมากที่สุด
นั่นก็คือรถไฟสายมาชูปิชู
นักท่องเที่ยวจำนวนมากเลือกที่จะเดินเท้า
หรือไม่ก็นั่งชมวิวทิวทัศน์สองข้างทาง ไปกับขบวนรถไฟที่ลัดเลาะไปตามหุบเขา
เป็นผู้ค้นพบมาชูปิชชู นครที่สูญหายของอินคา
ที่ทำให้มาชูปิชชูเป็นที่รู้จักของคนทั่วโลก
กว่าร้อยปีผ่านไป ตอนนี้มีผู้มาเยือนมาชูปิชชูโดยเฉลี่ย สี่พัน คนต่อวัน
ชาวอินคาสร้างมาชูปิชชูซ่อนอยู่ในซอกหลืบบนยอดเขาสูง สองพันสี่ร้อยสามสิบ เมตร
ผู้เชี่ยวชาญบางคนเชื่อว่านี่เป็นที่หลบหนีของกษัตริย์
แต่บางคนก็เชื่อว่านี่คือสถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาของชาวอินคา
กลายเป็นเมืองที่มีประชากร สี่พัน คน พร้อมโรงแรมระดับ ห้า ดาวและร้านอาหารจำนวนมาก
เฟอร์นันโด แอสเตเต้ ผู้อำนวยการอุทยานโบราณคดีมาชูปิชชูบอกว่า
นี่คือผลงานที่สุดยอดของชาวอินคา และนี่ก็ได้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากที่สุดของเปรู
ปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวมาเยือนหนึ่งล้านหนึ่งแสนคน และในปีนี้ก็คาดว่าจะเพิ่มเป็นหนึ่งล้านสามแสนคน
ถึงแม้จะมีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมาก แต่มาชูปิชชูก็มีการบริหารจัดการที่เป็นระเบียบ
มีการรักษาความสะอาดของสถานที่ และมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่จำเป็นให้กับนักท่องเที่ยว
พื้นที่เอาไว้ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญ
เราต้องคอยดูว่าไม่มีผลกระทบอะไรเกิดขึ้นกับโครงสร้างของโบราณสถาน
กระทรวงการท่องเที่ยวของเปรูระบุว่านักท่องเที่ยวที่มีอายุต่ำกว่า สี่สิบ ปีที่มาเที่ยวเปรู
จะใช้จ่ายระหว่างการพักที่คนละ สี่หมื่น บาท
นักท่องเที่ยวอังกฤษจะใช้เงินประมาณ แปดหมื่นเจ็ดพัน บาทตลอดการท่องเที่ยวในเปรู
ในขณะที่นักท่องเที่ยวญี่ปุ่นจะใช้เงินวันละประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
เงินจากการท่องเที่ยวถือเป็นรายได้สำคัญของเปรู
ที่เมืองพีซากที่อยู่ใกล้มาชูปิกชู มีตลาดขายของที่ระลึกอยู่เป็นจำนวนมาก
นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่มาอเมริกาใต้
เป็นครั้งแรกที่มาเปรู แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาเห็นมาชูปิกชู
ซึ่งเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ได้เคยเห็นมาในชีวิต
สนุกมากกับการมาเที่ยวในครั้งนี้ และคนเปรูก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดี
ส่วนนักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่ามันเหมือนกับมีเวทมนต์
ตอนที่มาเห็นมาชูปิชูครั้งแรกเธอร้องไห้แล้วก็ร้องอีกครั้ง
มันเป็นสถานที่ที่สวยงามมาก
ขณะที่นักท่องเที่ยวคนนี้บอกว่าเขาชอบเมืองคุสโกมันเป็นเมืองที่วิเศษมาก
มีทั้งยุคก่อนและก็หลังการปกครองของสเปน
เขาชอบลั กษณะของบ้านเมือง และ ก็สนุก กับการมาค รั้งนี้ eh, prehispánico como el aspecto hispánico.
ก่อนหน้านี้การที่มาชูพิชชูตั้งอยู่ในที่ห่างไกลทำให้ค่าใช้จ่ายในการเดินทางสูง
จึงทำให้มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวไม่มากนัก
นอกจากนั้นในทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ นักท่องเที่ยวก็ไม่กล้าเดินทางมาเปรู
เนื่องจากมีการต่อสู้ของกลุ่มติดอาวุธ ซึ่งความขัดแย้งได้จบลงในปี สองพันห้าร้อย
ทำให้มาชูปิชชูมีชื่อเสียง และได้รับการสนับสนุนจากนานาชาติทางด้านเทคนิคในการอนุรักษ์